เพราะว่าตอนนี้เปิดค่ายเพลงไปเลยค่ะ
เปิดค่ายให้กับลูกสาวสุดที่รักเลย
ลูกสาวคนที่สองนะชื่อว่าน้องมีย่านะคะ
คุณพ่อตัดสินใจเปิดค่ายเพลง
เพื่อที่จะสร้างผลงานเพลงให้กับน้องมีย่าเลย

คุณพ่อพีชกับคุณแม่เจงก็บอกว่า
ที่ตัดสินใจเปิดค่ายเพลง
เอาจริงนะไม่ได้หวังผลกำไรจากธุรกิจนี้มากเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าต้องการที่จะสารฝันของลูกสาวให้เป็นจริงจ้า
ผมบอกน้องว่าเราเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด

ก็สำหรับน้องที่อายุแค่นี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
เริ่มหัดทำงานสิ่งที่พ่อกับแม่ต้องการมากที่สุด

แล้วก็นำมาปรับใช้ในอนาคตให้ได้
ทุกขั้นตอนที่ทำออกมาจนสำเร็จเนี่ย
น้องมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน
เราสองคนก็คือภูมิใจว่า
ในสิ่งที่เราพยายามทุ่มเททำให้ลูกเนี่ย
ลูกพยายามแล้วก็ตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุดค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยเพราะทุกอย่างแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบดีมากแบบ